ด้วยคลิปนี้กันหน่อยค่ะต้องบอกว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วแชร์กันสนั่นโซเชียลมาก
กับผู้ชายคนนึงไม่มีผมคือหัวโล้นครับแต่งกายคล้ายพระสงฆ์อีกแล้วนะคะ
คือห่มสีเหลืองมาเลยไปสวด Happy Birthday แล้วก็ dance อยู่กลางผับ
มันใช่เหรอคะเอาไปดูกันค่ะ

เพราะว่าแก้วเหล้าขวดเหล้าเต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะ
คนที่ไปที่ผับนี้ก็งงว่าเอ๊ะท่านท่านมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง

แต่คนที่ล้อมวงมีพนมมือรับพรนะ

เป็นชายหัวโล้นห่มจีวอนคล้ายกับพระสงฆ์
พนมมือเต้นตลอดเวลา
แล้วก็มีเนี่ยลักษณะเหมือนคล้ายการทรงเจ้าก็มีนะ

ก็ลักษณะคล้ายคนทรงเหมือนกันค่ะ
ซึ่งคนที่มาร่วมงานก็ยืนล้อมรอบโต๊ะเลย

มีเค้กมีการเป่าเทียนกับงานวันเกิดเลยอะค่ะ
ไม่ได้บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน

แต่ชาวเน็ตพอเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ย
คอมเมนต์ถล่มทลายมากนะคะ
บอกว่าถ้าเป็นพระจริงเนี่ยนะ

เป็นพระออกมายามวิการก็ไม่ใช่แล้ว

ยิ่งมาทรงเจ้าเป่าเทียน

เอาจีวอนไปห่มเล่นแบบนี้เพื่อความสนุกสนาน

เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นในผับที่ไต้หวัน

เพราะว่ามันมีความเชื่อด้านศัยศาสตร์อยู่ค่ะ
ที่เขาจะนิยมเชิญคนทรงหรือพระสงฆ์
ทำพิธีตามความเชื่อแปลกอยู่เสมอ

มีส่วนหนึ่งที่หน้าเหมือนคนทำนองแบบไต้หวันจริง

เรามีได้ยินเสียงภาษาที่เขาพูดไหมใช่
ใช่ไม่ได้ยินเสียงภาษาไทยในคลิปนะ
ต้องรอตรวจสอบก่อนว่าเป็นอย่างไร